งกรานปีนี้นะน้องแอลลี่เนี่ยขอสวยใส่ปิ๊ง
ถ่ายรูปโพสต์สวยทำคอนเทนต์เก๋อยู่ที่บ้านก็แล้วกัน
พักเรื่องสาดน้ำออกไปเลยนะคะ
เพราะว่าแอลลี่เขาบอกกับพี่แจ๊กกะรีนว่า

คือเป็นคนติดบ้านนั่งเล่นนอนเล่นสั่งอาหารอร่อย
ให้เดลิเบอรี่มาส่งที่บ้านนั่งทานขำกับแม่
ก็แฮปปี้มีความสุขแล้วค่ะ
อยากแบบว่าเต้นไปด้วยเล่นน้ำไปด้วย

ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนคิดถึงบ้านด้วย
แต่จริงแม่เป็นคนติดบ้านมากที่สุดเลยค่ะ
ใช่แม่จะชอบแบบเฮ้ยอยากอยู่บ้านอยากแบบนอนเฉย
เขาเป็นคนชอบอยู่บ้านเพราะว่าเขาทำงานเยอะไง

ไปต่อนะคะกับพระนางเจเนอเรชั่นใหม่น้องใบปอโทนี่
งกรานปีนี้นอกจากจะไปพักผ่อนกับที่บ้านแล้ว
บอกเลยนะว่าครั้งนี้เนี่ยบทบาทเขาจะเข้มข้นมากกว่าเดิม
โดยนอกจากช่วงนี้เขาจะติวเข้มเรื่องบทแล้ว
น้องนางเอกใบปอยังเตรียมไปมูเตลูด้วย
เห็นเป็นเด็กรุ่นใหม่นี่เขามูด้วยนะคุณผู้ชม
จะไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ผลงานหนังเรื่องใหม่เนี่ย
ปังปังอีกด้วยจ้า

แต่ว่าแน่นอนว่ามันจะได้คนละ mood คนละ feel
ใช่ครับแล้วก็เหมือนเคมีเราแบบดีอะ
เรื่องการตีกัน อ๋อครับ

เรายังแต่ว่าเราว่าจะทำอยู่เพราะคนนี้เขาทำบ่อย
เดี๋ยวรอบนี้อันโทนี่ไปรำบ้าง

มือแข็งยังกับอื้อหือ